ปิดนะครับจับภาพรถเก๋งฮะรถเก๋งเนี่ย เมาเมาแล้วขับ
มอเตอร์ไซค์นะครับคนที่มากับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตไปสองศพครับ
คุณผู้ชมดูสิครับดูความเมาของเขาสิฮะแซงทางโค้งไปแล้วนู่น
มอเตอร์ไซค์เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่กับกับเขาเลยคุณผู้ชมเนี่ยดู

ขับมาด้วยความเร็วเลยนะฮะแล้วแซงทางโค้งนะครับ
แล้วก็พุ่งชนมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์เสร็จปั๊บก็หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนไป
คุณผู้ชมครับเสียชีวิตทันทีสองศพฮะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนางสาวพิมชนกอายุสิบเจ็ดปีครับ
มีแผลชะกันที่หัวแล้วก็ขาขวาเธอเพิ่งคลอดลูกได้ห้าเดือน
ส่วนอีกศพคือนายวัญชนะอายุยี่สิบเอ็ดคอหักครับขาหักผิดรูป
สอบสวนทั้งคู่เป็นญาติกันไปเที่ยวงานแสดงสินค้าใกล้บ้านมา
แล้วมาถูกรถชนเสียชีวิตครับเหตุเกิดเมื่อคืนครับ
ที่บ้านห้วยตะแคงหมู่หกตะบนเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
รถคู่กรณีเป็นของนายจิรายุทธ์อายุยี่สิบแปดปีขับรถยนต์
ขับหนีกลับบ้านตัวเองนี่ครับรถคันที่ชน ภาพจากกล้องวงจรปิด
อีกมุมจะพบว่าหลังจากนายจีรายุทธ์เนี่ยชนคนตายสองศพแล้วนะครับ
ระหว่างทางยังไปชนรั้วบ้านของชาวบ้านหมุนอีกหลายตลบนะครับ
ก็ยังดันทุลังนะครับหนีต่อชาวบ้านเนี่ยขับรถตามนายจิรายุทธ์
ไปถึงไปถึงบ้านเขาอะเจ้าตัวบอกไม่ได้ชนชนอะไรนะ
แล้วดูสภาพรถสิครับคุณผู้ชมฮะที่บอกว่าไม่ได้ชน
และนี่คือระหว่างทางฝากระโปรงรถเนี่ยคุณผู้ชมครับ
คราบเลือดยังติดอยู่เลยจีรายุทธ์บอกว่าเขาไปนั่งดื่มกับเพื่อนมานะครับ
แล้วก็ขับรถจะมากดเงินจะไปซื้อเหล้าต่อนะครับ
แต่ระหว่างทางไม่รู้เฉียวชนอะไรบ้างหรอก
ผู้สื่อข่าวสอบถามความคืบหน้าของคดีไปที่พนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรีครับ
ก็อยู่ระหว่างนะฮะการตรวจผล ตรวจสอบร่างกาย
เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดแต่ผลของปริมาณแอลกอฮอล์ต้องรอหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
จึงจะรู้ผลนะครับส่วนผู้ต้องหานะครับ
จะนำตัวส่งฝากขังต่อสารจังหวัดราชบุรีวันพรุ่งนี้
ฐานความผิดก็คือขับรถขณะมึนเมาแล้วขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตครับ